ท่านผู้ชมครับเราลงพื้นที่ตามความคืบหน้า
แล้วก็ค้นหาความจริงให้นะครับจากคดีที่จับผู้ต้องหาได้แล้วนะครับ
คดีที่ก่อเหตุฆ่ายัดถังน้ำมันแล้วก็ทิ้งไว้ในหนองน้ำที่หมู่บ้านเทิดไทย
หมู่หนึ่งตะบนเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ
เมื่อวันที่แปดมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีชาวบ้านเขาไปเจอถังน้ำมันขนาดสองร้อยลิตร
ลอยมาแล้วก็ลองเปิดดูอะไรดูเนี่ยเอ้ามีศพถูกยัดอยู่ข้างใน
แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับพบว่าศพนี้เป็นผู้ชาย
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งอาทิตย์
เพราะว่าสภาพศพเน่าจนไม่เหลือเขาโครงเดิมแล้วนะถูกยัดใส่กระสอบฟางใส่ถุงปุ๋ยด้วย
สพแม่ฟ้าหลวงก็แกะรอยอยู่นะฮะตั้งแต่แปดมีนาคมวันที่เจอศพนะครับ
จนสามารถติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุได้ทั้งหมดห้าคนนะฮะ
ส่วนผู้ตายเนี่ยเป็นชาวไทยใหญ่นะครับ ห้าคนนี้นะครับไปจับได้ที่สำนักงานสมควรพาณิชย์ที่เปิดรับเหมาก่อสร้างขุดดินทำถนน
มีนายสมพันธ์แสนข่ายอายุสี่สิบสี่ปีนายคำจันแสนข่ายอายุสามสิบเจ็ดปี
นายสุพธนาใจอายุสามสิบสองนายอาทูเชอหมื่ออายุห้าสิบ
แล้วก็ในก๋องสมคำอายุห้าสิบสอง ห้าคนนี้ตกเป็นผู้ต้องหา ร่วมกันซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตายนะครับ
แล้วก็มีผู้ที่ถูกแจ้งข้อหาเรื่องการฆ่าผู้อื่นด้วยนะครับ
จากการสอบสวนผู้ต้องหาอ้างว่าอย่างนี้ครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็คือเย็นยี่สิบห้ามกราคม
วันนั้นเป็นวันเกิดไทยใหญ่นะเป็นวันเกิดของชาวไทยใหญ่นะครับ
วันก่อตั้งอะไรแบบนี้นะครับผู้ต้องหาทั้งห้าคนเนี่ยเป็นญาติกัน
ก็นั่งกินเหล้าฉลองปีใหญ่ไทยใหญ่กันอยู่ที่สำนักงาน
ในวงเล่าได้พูดกันขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของนายสาวคำ
นายสาวคำนี่คือผู้ตายที่ถูกฆ่ายัดถัง
นายสาวคำเป็นชาวไทยใหญ่เพื่อนคนงาน ซึ่งได้ขโมยข้าวเปลือกของนายจ้าง
แล้วก็อ้างว่านายสาวคำยังไปเป็นกิ๊กกับนายสัมพันธ์หนึ่งในห้าผู้ต้องหา
ชาวบ้านเขาเอาไปนินทากันคุยกันไปคุยกันมาก็เลยเกิดความเครียดแค้น
หาว่านายสาวคำไปขโมยข้าวเปลือกของนายจ้างด้วยมาเป็นกิ๊กกับ แม่ของหนึ่งในห้าผู้ต้องหาด้วย
ก็เลยใช้ปืนขนาดเก้ามมนะครับไปยิงใส่แบบไม่ยั้งถึงเจ็ดนัด
แล้วก็ร่วมกันเอาศพยัดใส่กระสอบแล้วใส่ถังน้ำมันขนาดสองร้อยลิตร
แล้วเอาก้อนหินขนาดใหญ่สองก้อนใส่ถ่วงไปในถังอีกแล้วเอาไปทิ้งน้ำนะครับ
ก่อนที่จะมีผู้ไปพบศพแล้วก็พบถังเมื่อวันที่แปดมีนาคม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านหินแตกนะครับ
หมู่บ้านหินแตกอยู่ในตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย
ไปคุยกับแม่ของนายสัมพันธ์หนึ่งในห้าผู้ต้องหาเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นะฮะนายสมพันธ์นะครับ ไปถึงนี่ไม่เจอใครอยู่บ้านนะฮะก็เจอน้องสะพ้ายของนายสมพันธ์
เปิดร้านขายของอยู่ไม่ห่างจากบ้านของนายสมพันธ์นะ
นายสมพันธ์ที่เขาหาว่า ผู้ตายเนี่ยมาเป็นกิ๊กกับแม่เขาจะมาเข้าหาแม่เขาจนชาวบ้านนินทาเนี่ยนะครับ
น้องสะพ้ายบอกว่าพี่เขยเป็นคนขยันทำมาหากินไม่เคยมีปัญหากับใครส่วนผู้ตายไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยรู้จักมาก่อนแล้วก็ไม่รู้เรื่องส่วนตัวของพี่เขยมากนักด้วย
เรื่องแม่ของพี่เขยเกี่ยวข้องกับคนตายเธอก็เพิ่งรู้ข่าว ว่าพี่เขยไปฆ่าคนตายเพราะมีเรื่องแบบนี้ ก็ไม่รู้มาก่อนเหมือนกันว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น แต่ว่าส่วน
อยู่ทำงานค่ะถึงเวลากินก็กิน
ถึงเวลาทำงานก็คือทำงานเพราะบ้านพี่ทำงานกันหมดทุกคน มาขู่แล้ว
อันเนี้ยพี่ไม่รู้เลย ค่ะ แบด สิ
คือเรารู้จักกันแต่ไม่ใช่เราจะรู้ข้อมูลตรงนี้นะคะ นี่ฮะ
ริญสุขผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่สพแม่ฟ้าหลวงเลยครับ
วันนี้มีญาติพี่น้องครอบครัวของห้าผู้ต้องหาเนี่ย
ไปที่สถานีตำรวจกันเยอะเลยนะครับ
หลังจากที่ถูกจับได้เมื่อวานถูกควบคุมตัวอยู่
ก็ได้เจอกับภรรยาของนายสมพันธ์นะฮะ
ภรรยาของนายสมพันธ์เนี่ยจะใส่เสื้อสีชมพูนะฮะ
ได้เจอพอดีเลยครับที่สถานีตำรวจ
ก็ได้ไปถามเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะ
เธอก็บอกว่ายังไม่ได้คุยกับสามีเหมือนกัน
เพราะว่าสามีอยู่ในห้องคุมตัวผู้ต้องหา
ผู้สื่อข่าวของเราถามเกี่ยวกับ เรื่องความสัมพันธ์ของผู้ตายกับ แม่สามีเนี่ย
ตกลงมันจริงหรือไม่จริงนะครับ
ซึ่งเธอบอกว่าที่ผ่านมาเธอรู้แค่ว่าสามีของเธอเคยให้เงินนายสาวคำผู้ตาย
เพื่อไม่ให้มายุ่งเกี่ยวกับแม่นะ
แต่จากนั้นก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอีก
ส่วนสาเหตุที่สามีลงมือแล้วแท้จริงเกิดจากอะไรนะ
เธอบอกว่าเธอยังไม่ไม่ขอให้ข้อมูลกันแล้วกัน
คือยังไม่พร้อมค่ะจริง
แค่นี้พี่ก็ ไม่ไหวแล้ว พี่ไม่พี่ไม่ไหวจริงๆ พี่ขอตัว
อ่า
แหละฮะก็ทางครอบครัวเองก็อาจจะยังตกใจกันอยู่
เพราะว่าเหตุการณ์มันก็ผ่านมาก็หลายเดือนแล้ว
ก็เพิ่งมาทราบว่าเอ้าห้าคนนี้เป็นผู้ก่อเหตุฆ่าเขาตายยัดถังกัน
พนักงานสอบสวนวันนี้สอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมดไปแล้วนะครับ
แล้วแจ้งข้อหานายสมพันธ์กับนายคำจันทร์ที่เป็นสองพี่น้อง
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน
แล้วก็ข้อหาร่วมกันซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
เพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตาย
ส่วนอีกสามคนคือนายก๋องสมคำนายสุพธนาใจและนายอาทูเชอมือ
แจ้งข้อหาร่วมกันซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
เพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตายนะครับ
เพราะว่าคนฆ่าเนี่ยก็มีสองคนคือสองพี่น้องนะครับ
นายสมพันธ์กับนายคำจันทร์นะฮะอ่า
วันนี้ญาติก็ยื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัวนะครับ
ตำรวจไม่ได้คัดค้านการประกันตัวนะฮะ ค่ะ